ที่ที่จะพาไปดูทั้งหมดทั้งมวลต่อไปเนี้ยยังอยู่ครบ ไม่มีใครขโมยไป
และยังคงศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนเดิมอืมอ่าเดี๋ยวช่วยผมเล่าด้วยนะ
แล้วคุณผู้ชมก็จับจ้องหน้าจอให้ดีนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องของตัวเลข
เรื่องของความเชื่อโชคลาภมาฝากแต่ว่าภาพแรกที่อยากให้ดู
คุณผู้ชมดูสิว่ามันคือรอยอะไร
แล้วมันไปปรากฏบนรถคันนี้ได้อย่างไรนี่มันคือ
เบียนอะไรล่ะเก้าเก้าศูนย์เจ็ดนะเขาเป็นของนางจุ๊บแจงรัตนทิพย์
รถคันนี้ไปจอดอยู่ที่บ้านเลขที่สองร้อยยี่สิบหมู่เก้าตำบลขออภัย
บ้านใหม่นามรีตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านก็ดูเอ๊ะมันก็คล้ายรอยสิ่งมีชีวิตบางอย่าง
เลื้อยไปเลื้อยมาผ่านที่ปัดน้ำฝนขึ้นไปบนกลางกระจกนะ
ก่อนจะไปขมวดหางเป็นวงกลม นะฮะชาวบ้านก็เออ
มันน่าจะเป็นรอยของพญานาคแหละฮะก็เลยไปไหว้ขอโชคขอลาบกัน
ทะเบียนรถเก้าเก้าศูนย์เจ็ดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะขณะที่เจ้าของรถก็บอกว่ารถคันนี้นะ
เป็นของแฟนเขานะฮะพื้นเพลเนี่ยเป็นคนหนองคายนะ
แต่ตอนนี้ไปทำงานอยู่ต่างประเทศนะมาตอนเช้าเธอเนี่ยจะนำรถคันนี้ออกไปล้างทำความสะอาด
แต่ยังไม่ทันทำความสะอาดเห็นรอยประหลาดอยู่บนกระจกซะก่อน
เรียกเพื่อนบ้านมาดูเฮ้ยมาช่วยดูกันหน่อยมันลอยอะไรเนี่ย
ชาวบ้านก็บอกว่าโอ๊ยรอยพญานาคแน่มาให้โชคแน่
งวดนี้เอาซะหน่อยละกันทะเบียนรถกับเลขที่บ้าน
ชาวบ้านก็ว่ากันไปสุดท้ายรถไม่ล้างแล้วทิ้งไว้แบบ
แล้วก็มีกระถางทูบมาปักขอพรเรียบร้อยนะครับ โอ้อ่า
จำทะเบียนก่อนแต่ไม่พูดหรอกนะ เอาส่วนที่นครสวรรค์นะคะ
ชาวบ้านไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ
แม่ตะเคียนอยู่ข้างสระน้ำนะคะหลังวัดศรีอุทุมพรอำเภอเมือง
เขาบอกว่าต้นนี้นะคะมีความยาว ยี่สิบ เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ แปดสิบ เซนติเมตร
ชาวบ้านเล่าว่าต้นเดือนที่ผ่านมา แม่ตะเคียนมาเข้าฝันพระลูกวัดบอกอยากขึ้นมาปฏิบัติธรรมในวัด
คณะกรรมการก็เลยเห็นว่าจะเชิญแม่ตะเคียนเข้าไปอยู่ในวัดวันศุกร์นี้แล้วนะคะสำหรับพิธีใครที่อยากไปก็ไปร่วมนะคะ
นอกจากนี้จะมีการจัดพิธีบวงสวงด้วย
ชาวบ้านในช่วงที่รอพิธีพาเจ้าแม่ไปปฏิบัติธรรมในวัดเขาก็ไปส่องหาเลขเด็ดแหละ
หลายคนก็บอกว่าก็เห็นห้าเห็นศูนย์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ
ใครที่ร่วมไปร่วมพิธีก็ไปได้ศุกร์นี้ค่ะ ครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดอ่างทองค่ะไปดูต้นตีนเป็ดหน่อยนะคะต้นตีนเป็ด
ต้นตีนเป็ดเนี่ยต้นใหญ่นะขนาดสองคนโอบค่ะ

บริเวณข้างกำแพงวัดบ้านกลุ่มอำเภอโพทองนะคะ

ตีนเป็ดต้นนี้เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณของหญิงสาวพร้อมกับลูกน้อย
ตัวแม่ชื่อว่าแม่แพรวาตัวน้องที่เป็นลูกเนี่ยชื่อว่าน้องกรุงกริ้ง
เพราะเคยมาเข้าแฝงร่างเด็กหญิงวัยห้าขวบมาก่อน

ทีนี้งวดที่จะถึงต่อไปนี้ชาวบ้านเขาก็พากันไปส่องเลขเด็ดนะคะ

ฉะนั้นก็เลยมีการนำชุดไทยมาถวายเครื่องสำอางเอ่ยเสื้อผ้าของเล่นเด็กเอ่ย
เยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมคะนี่แม่นจริงเขาบอกแบบนี้นะคะ
แล้วเลขเด็ดที่ชาวบ้านเห็นตรงกันส่วนใหญ่เลขนี้
ชาวบ้านบอกว่าถ้าสองตัวเนี่ยเก้าสามแต่ถ้าเป็นสามตัว
คุณผู้ชมหลายท่านคงจะสงสัยว่าคนที่เขาถูกรางวัลเขาซื้อยังไง
เขาถึงถูกอย่างมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาถูกรางวัลเมื่อสอง สักประมาณสองปีก่อน
ปีหกหนึ่ง ได้ไปเก้าสิบล้าน เก้าสิบล้าน ใช่ค่ะ
ก็มีคนถามว่าซื้อยังไงบอกหน่อยเถอะอยากรู้
ผู้หญิงคนนี้อยู่ที่อุดรครับชื่อว่านางวัลลีปัญญาสัยอายุสี่สิบแปดปี
เป็นคนดวงเห็งต้องบอกว่าโคตรเห็งมหาเห็งก็ว่ากันเถอะ
เขาถูกลอตเตอรี่มรวรรณที่หนึ่ง สองปีก่อนได้เงินมาเก้าสิบล้าน
แล้วยังถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวอีกหลายต่อหลายครั้งตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมา
แล้วเขาก็บอกว่า ตอนนักข่าวไปเจอเนี่ยกำลังไปซื้อลอตเตอรี่อยู่กับพ่อค้าเร่เจ้าประจำ นะ
ถามว่าเอาเลขทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอามาจากไหน
เธอบอกว่าเธอเองเนี่ยไม่ชอบซื้อเลขดัง
อะไรที่ว่าดังจะไม่ชอบจะไม่ซื้อเพราะมันจะไม่ถูก
เธอบอกว่าเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเห็นอุบัติเหตุ
รถเขาชนกันนู่นนี่นั่นอายุคนอะไร
ก็จะเอาสิ่งที่เห็นรอบข้างรอบตัวมาซื้อ

อะไรที่เขาว่าเด็ดว่าดังเธอจะไม่ซื้อ ไม่ตามไม่ตาม ไม่ตาม
เธอบอกว่าซื้องวดหนึ่งสองสามแสนไม่เคยขาดทุนได้มากกว่าที่ซื้อทุกงวด
โอ้โหแล้วตอนนี้มากกว่าเก้าสิบล้านแล้วมั้งผมว่า

เอ้าแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบเธอเสมอไป
ทุกคนดวงมันจะไม่เหมือนกันก็อย่าไปอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
ดูไว้นะคะ เอาส่วนที่วัดนี้นะคะคนก็เยอะเหมือนเดิมเลยอะ อืม
แสดงว่าของเขาดีจริงนะอันนี้อันนี้ตั้งข้อสังเกตนะนะ
ไม่ทราบอย่างไรหลายคนเคยไปแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะคะ
ที่วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรีนครปฐมค่ะคึกคักเหมือนเดิมเลย
เพราะว่าคนไปกราบไหว้ข่าวขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไปกันหลายจุดโดยเฉพาะบนศาลาการประเรียนไงคะ
หุ่นขี้พึ่งตาทองงิ้วรายเรื่องลือมากสำหรับการให้โชคให้ลาบที่พลาดไม่ได้ค่ะ
ต้องไปส่องหาเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ โดยนายบุญลือทู่พึ่งนะคะเดินทางมาจากกรุงเทพค่ะบอกว่า
ก็เคยมาวัดนี้มากราบไหว้ขอโชคขอลาภและมาที่จุดนี้ตาทองนิ้วรายเนี่ยสองครั้ง เอาเลขน้ำตาเทียนไปซื้อเลขเด็ดถูกลอตเตอรี่ทั้งสองครั้งด้วย ครับ

เพราะฉะนั้นไปหาที่อื่นนะคะหมดแล้วที่วัด
ไปต่อกันที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
นักเสียงโชคเขาก็แวะเวียนไปไหว้ขอโชคขอลาบกัน
พร้อมทั้งเรื่องของการแก้บนด้วย
แล้วก็กุมารเจ้าสัวเฮ่งไปทุกวันคึกคักทุกวัน นะผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายกัดพลภัยเราะหรือว่าอาจารย์ตาลือตกบ้านนะอายุ สี่สิบแปด ปี เป็นเจ้าของรายการคืนปลุกผีถ้าคุณผู้ชมเคยชมนะฮะ
เขาบอกว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยถูกลอตเตอรี่อ่า
รางวัลเลขหน้าแล้วก็รางวัลเลขท้ายไปนะฮะได้เก้าสอง เก้าสามหนึ่งแล้วก็แปดศูนย์เก้า
ได้เงินไปประมาณสองหมื่นบาทก็เลยเอาของไปแก้บนนะฮะ
พร้อมกันนี้ก็แวะไปส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ของฤษีเนรจะนำไปเสี่ยงโชคนะฮะ
ซึ่งเป็นเลขโสรสสรตะด้วยทั้งหมดหกตัวในอ่างน้ำมนต์
ก็อย่างที่เราเห็นพร้อมกันตอนนี้
แต่ว่า ทางด้านของอาจารย์ตาลือเขาบอกว่าที่มันเข้าตาเขาเลยเนี่ย
มันคือเก้าแปดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่ห้า
เขาว่าอย่างนั้นนะครับใครเห็นพองต้องกันก็แล้วแต่จะพิจารณาเอานะฮะ
ทีนี้ไปต่อที่เรื่องของคุณสุนามรีมราชศรีมากันหน่อย
คนตามเยอะมากนะคนตามเขาเยอะมากเพราะเขาก็ถูกบ่อยเหลือเกินนะ
เป็นภาพของเจ้าตัวเองนี่แหละทำพิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
เปิดร้านอาหารบ้านสุนารีครับในซอยไซม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
แล้วคุณสุนารีก็บอกว่าร้านบ้านสุนารีนะเลขที่แปดสิบห้าทับห้าสามนะ
เปิดให้บริการวันที่เก้าเดือนเก้าปีหกสามนะเธอก็พูดไป
อยู่ซอยไซม้าสิบเอ็ดนะ แล้วก็พูดไปคนก็ฟังกันไป
นอกจากนี้นะฮะยังมีการจุดประทัดเอาเลิกเอาชัยด้วย
ช่วงท้ายของคลิปนะฮะแน่นอนครับนี่ฮะ
เลขที่ หางประทัดนะครับคุณสุนารีก็โชว์ให้ดู
นี่ตามที่ปรากฏบนหน้าจอเลยก็จะมีอีกอันนี้คือแปดสองห้ากับเก้าศูนย์
อีกอันหนึ่งก็เป็นเก้าเจ็ดเก้ากับสี่สี่นะคุณสุนารีก็โพสต์ลงในโซเชียลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เราก็นำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
คุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย